คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ใครที่เล่นทวิตเตอร์อยู่
ดิฉันขอถามเลยว่ามีใครเข้าไปคอมเมนต์หรือไปรีทวิตทวิตนี้บ้าง
ที่เป็นภาพนายตำรวจคนนึงยืนถือป้ายที่เขียนบอกว่า
ทำงานแทบตายนายจุดหัวคิว
โอ้โหเป็นที่วิภาควิจารณ์เยอะมากทวิตนี้ค่ะ
คือข่าวมันเนี่ยมันไปถึงขั้นที่ว่าถูกขังไปแล้วใช่ไหม

ล่าสุดเนี่ยเบื้องต้นน่าจะถูกสั่งขังไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
คนเขียนเอาไว้รีทวิตไว้และเขียนแบบนี้ค่ะว่า

นี่เหรอที่กล่าวว่าความจริงคือสิ่งไม่ตาย

คนแชร์เยอะมากทวิตเยอะมาก
จนสุดท้ายเดือดร้อนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงแบบนี้เลยนะคะ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

คือสิบตำรวจโทวุฒิชัยหงสำโรง
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์
เป็นชุดควบคุมฝูงชนที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณสถานทูตเยอรมนี
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็ให้เจ้าตัวมาแถลงยืนยันข้อเท็จจริงเลย

ที่ท่านเห็นนี่ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ

นั่งใกล้ใกล้ข้างเนี่ยคือคนที่ชูชูป้ายข้อความนี้
ใช่คือสิบตำรวจโทวุฒิชัยคนนี้ค่ะคนนี้เลย

วันนั้นเนี่ยหลังกลับจากปฏิบัติหน้าที่ระหว่างลงจากรถตรงที่พัก
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตรงสะพานควาย
เห็นป้ายข้อความติดอยู่ข้างรถบัตรที่ใช้ขนส่งกำลังพลสองแผ่น

แต่เพื่อนอยากเห็นข้อความก็เลยยกให้เพื่อนดู
แล้วก็ถ่ายภาพแชร์กันในกลุ่มไลน์เพื่อน
โดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้รูปนี้
มันหลุดออกไปได้ยังไงเพราะว่าส่งกันในกลุ่มไลน์เพื่อนไง
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหเนี่ยดูสิ
ตำรวจมาดูแลผู้ชุมนุมในกรุงเทพแล้วก็ถูกนายหักหัวคิว
เท่านั้นแหละค่ะพอแชร์ว่อนปุ๊บผู้บังคับบัญชาเรียกปั๊บเลยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเข้าไปยืนยันข้อเท็จจริงแล้วว่า
เพราะเขามาทำงานเนี่ยเขาได้เบี้ยเลี้ยงเต็มวัน

เพื่อนที่ตามมาทีหลังยังไม่เห็นก็เลยอยากอยากขอดู
ผมก็เลยได้โชว์ขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนดูครับ แล้วก็ได้นำแผ่นป้ายนั้นไปทิ้ง

รูปรูปหลุดเพราะว่ามีมีน้องไม่รู้ว่าไปถ่ายตอนไหนก็เลยส่งเล่นในกลุ่มไลน์กันนะครับ

ก็ทราบครับแต่ก็ไม่คิดว่ารูปมันจะหลุดไปไกลขนาดนี้
คือเข้าใจว่าส่งเฉพาะเพื่อนในกลุ่มไลน์เท่านั้นครับ
ไม่ครับไม่มีเจตนาแฝงอะไรเลยครับ
สำหรับรถที่ผมนั่งมีมีแค่แผ่นเดียวครับแล้วก็มีจะมีข้อความแผ่นเล็กอีกแผ่นหนึ่งอยู่ด้วย
แต่ผมก็ไม่ได้อ่านว่าเป็นข้อความอะไร
เมื่อวานผมก็ตกใจนะครับที่เป็นข่าวออกมาทั้งที่มันไม่เป็นความจริงอย่างที่เขาออกกันมาเลย
คือผมไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาเสื่อมเสีย
หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมที่ผมพบมากับตัวเองครับ
ไม่มีครับไม่มีมีเมื่อวานผู้บังคับบัญชาแค่เอ่อ
เรียกไปคุยกันก่อนครับยังไม่มีการดำเนินการอะไร
จะมีการสั่งขังครับเบี้ยเลี้ยงได้ตรงทุกอย่างครับ

หมดอยู่ด้านหลังรถบัตรหมดครับ
เป็นการยืนยันจากเจ้าตัวนะคะว่า
ไม่ได้เป็นอย่างที่นำไปวิภาควิจารณ์กัน
พอเรื่องนี้ถูกวิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียล

ค่ะก็สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีเลยว่า

ซึ่งตรวจสอบแล้วบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มีป้ายข้อความนี้ติดที่รถกำลังพลทุกคัน
ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ

ใช่ติดทุกคันเลยรถของกำลังพล

แต่ที่ยืนยันได้ก็คือไม่ใช่ฝีมือของต่อชดยี่สิบเอ็ดแน่นอน
ที่ตั้งใจเขียนแล้วก็นำมาชูประทวงผู้บังคับบัญชา
อย่างที่ส่งต่อกันอันนี้คือไม่ใช่

ผู้บังคับบัญชาก็เลยสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ให้สิบตำรวจโทวุฒิชัยมาชี้แจงด้วยตัวเอง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่ถูกลงโทษ
แต่ขอให้เขียนรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงตามขั้นตอนค่ะ
เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ เป็น กระดาษที่เป็น มาจากแหล่งเดียวกัน
ลักษณะเดียวกัน ติดอยู่ที่รถบริเวณคล้ายๆกันกับรถที่ขนส่งกำลังพลนะครับ
ผมผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำนะครับ
มาติดอยู่กับรถเกือบทุกคันของกำลังพลนะฮะ
ก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้องมีความผิด

ซึ่งเรื่องนี้เรากำลังให้ฝ่ายกฎหมายพินา
เพื่อจะ ดำเนินคดีอยู่แล้ว
ตอนนี้ประเด็นที่ทางตำรวจจะดำเนินการ
ก็คือจะต้องสืบหาขยายผลเรื่องนี้

เพราะอย่างที่บอกติดในรถกำลังพลทุกคัน

ส่วนก่อนหน้านี้ถ้าใครหลายคนได้เห็น

ที่มีการโพสต์เรื่องของอาหารของเจ้าหน้าที่
ว่าคือให้มาแบบเบาบางเหลือเกินน้อยเหลือเกิน
เรื่องนี้นักข่าวก็ถามสิบตำรวจโทวุฒิชัย
แต่ว่าสิบตำรวจโทวุฒิชัยบอกว่าไม่ขอตอบเรื่องนี้

ว่านอกจากเบี้ยเลี้ยงที่กำลังพลทุกนายได้รับ
อย่างที่สิบตำรวจโทวุฒิชัยบอกไปวันละสองร้อยเนี่ยนะคะ
จะมีเงินค่าอาหารให้สี่มื้อด้วยเป็นเงินสองร้อยสี่สิบบาทต่อวัน
ก็เรื่องอาหารเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
สนิยมการกินที่แตกต่างกันของตำรวจที่มาแต่ละพื้นที่ด้วยนะ
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแหละ
เพื่อที่จะให้ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพึงพอใจ
ราคาอาหารวันละสองร้อยสี่สิบบาทต่อคนเนี่ย ค่ะ

ก็ต้องอยู่ที่ว่าถ้าฟังจากท่านโฆษกตำรวจก็คือ

ใช่คือบางทีคนที่โพสต์อาจจะไม่ถูกปากกับอาหารแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนั้น